ด้านหลังของเราโอ้โหเรื่องนี้ฆ่าเยี่ยม
เอาศพเนี่ยยัดกระเป๋าแล้วเอาหินภูเขานะใส่ไปให้มันหนักอะ

คนที่เขาไปเจอตอนแรกก็กรีดกระเป๋าดูอยากรู้ว่าอะไร
กลิ่นมันออกมา แล้วเขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนปลาร้า อืม
แต่พอแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูโอ้โหข้างในเป็นศพของผู้หญิงค่ะ
นี่น่าจะถูกฆ่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวัน

ก็นั่นน่ะสิแล้วเมื่อวานนี้นะช่วงสายตำรวจที่สพธาตุพนม
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดตรงนี้
นี่ตอนที่กำลังเอากระเป๋าขึ้นมาบนฝั่งนะคะ
ตรงริมตลิ่งแม่น้ำโขงที่บ้านโพทองอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม

เนี่ยคือเขาต้องใส่บอร์ดมานะแล้วก็พันพันพันลากขึ้นมาด้านบน
เป็นกระเป๋าเดินทางสีดำค่ะประมาณสักเก้าสิบเซน
ยาวกว้างเก้าสิบยาวประมาณหกสิบเซน
แล้วมาติดอยู่ตรงแพร่จอดเรือริมตลิ่งแม่น้ำโขงนั่นแหละ
ทีนี้พอดูในกระเป๋าเนี่ยเจอเป็นศพของผู้หญิง
ผิวขาวผมยาวอายุประมาณนักสี่สิบปี
ตัวไม่สูงมากนะคะประมาณร้อยหกสิบ
ก็ใส่เสื้อยืดแขนกุดสีฟ้า
กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินใส่เสื้อชั้นในสีดำ
ส่วนกางเกงในสีฟ้าแล้วก็คลุมด้วยถุงดำทั้งตัวเลยนะ
ตรวจสอบตามใบหน้าของสภาพศพเนี่ย
เหมือนกับโดนทุบด้วยของแข็งมีบาดแผลไปหมดเลย
แล้วสภาพที่ใส่มาในกระเป๋าคือดูสิคะ
เราทำกราฟิกให้เห็นทางฝั่งซ้ายเนี่ย
ลักษณะคือตัวงอก้มหน้าคุดคู้อยู่ในกระเป๋า
ถามว่ามีเชือกมงเชือกมัดอะไรไหมไม่ได้มีนะคะ
แล้วในกระเป๋าพี่เบิร์ดคุณผู้ชมดอมค่ะ
มีหินเป็นหินภูเขานี่นี่ก้อนนี้เลยเห็นไหม
ใหญ่มากนะ ใช่ค่ะ ถ่วงเอาไว้อะคือคงจะให้กระเป๋าจม มันยัดเข้าไปหมดเนาะ โอ้โห
ไม่ให้ลอยออกมาไม่ให้ใครรู้ว่ามีศพอยู่
อยากให้จมไปที่ก้นแม่น้ำโขง
แล้วเขาก็พยายามดูนะว่าในกระเป๋าเนี่ยจะมีหลักฐานจะมีเอกสารอะไรที่มันระบุถึงผู้ตายไหม ไม่มีนะคะอืม
แล้วก็ดูตามสภาพศพก็ไม่ได้มีตำหนิบาดแผลตามร่างกายส่วนอื่นเลย
ส่วนใบหน้าสภาพใบหน้าเนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบรูปพรรณสันฐานได้
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวัน
แล้วเมื่อกี้พี่เบิร์ตถามไงไม่อืดไปหมดแล้วเหรออืดแล้วสิคะ
อันนี้พิสูจน์ยากนะต้องพิสูจนอัตลักษณ์แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ทางด้านจ่าเอกมุกดาสุพรจ่าช่างกลสถานีเรือธาตุพนม
คนที่พบกระเป๋าเนี่ยนะบอกว่าเห็นกระเป๋าใบนี้ลอยมาติดอยู่ตรงไม้ไผ่
ใกล้กับแพร่จอดเรืออยู่สองวันแล้วอะตอนนั้นยังคิดว่าเอ้ยอืม
เป็นกระเป๋าที่ชาวบ้านเอามาโยนทิ้งน้ำหรือเปล่า
เมื่อวานตอนสายๆอะค่ะกระเป๋ามันก็ลอยมาติดอยู่ตรงที่หน้าเรือตรวจการ
สงสัยไงว่าข้างในเ ฮ้ย หรือว่ามันจะมีห่อยาเสพติดตรง แขน
ลองเอามีดกรีดกระเป๋าดูนิดนึง แล้วพอกรีดไปปั๊บเนี่ยกลิ่นมันทะลุออก มา เออ โอ้โ ห
แล้วเจอเป็นแบบคืออย่างที่บอกกลิ่นตอนแรกเหมือนอะไรนะปลาร้า
แล้วก็เริ่มแบบมันไม่ใช่ละ ทีนี้เห็นเห็นกางเกงเห็นเสื้อชั้นในของผู้หญิง อืม
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเลยค่ะทีนี้ทางด้านเอ่อ จ่าเอกมุกดาเนี่ยนะ
บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนร้ายจะเป็นคนไทย
จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นกระเป๋าที่ลอยมาจากที่อื่นแน่นอน
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าศพของผู้หญิงรายนี้
อาจจะถูกฆาตกรรมมาจากที่พื้นที่จังหวัดอื่น
หรือว่าจะเป็นการถ่วงน้ำจากประเทศเพื่อนบ้าน ครับ
ส่วนคนตายเนี่ยน่าจะเป็นคนมีฐานะค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าที่ใส่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์นะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบกระเป๋าเดินทางที่ใช้ยัดศพเนี่ย
ก็เขาบอกว่ากระเป๋าพวกนี้นะในลาวในกัมพูชาเนี่ย
เขาจะนิยมซื้อกระเป๋าแบบนี้มาแล้วก็เอาใส่ของ
เพื่อที่จะไปขายตามหมู่บ้านเพราะว่ากระเป๋ามันใหญ่ไง
บรรจุสิ่งของได้มากกว่าพวกกระเป๋าเดินทางทั่วไปค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ จะมีการไปตรวจสอบตามโรงพักต่างนะว่าเอ๊ะ
โรงพักเนี่ยมีคนมาแจ้งไหมแจ้งคนหาย
ซึ่งเอ่อพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าเบื้องต้นนะ
ยังไม่ได้มีการมาแจ้งความคนหายแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ไป
ให้คนที่ทราบเบาะแสแจ้งมาเลยนะ
บอกข้อมูลมาได้เลยที่สพธาตุพนมที่จังหวัดนครพนม
อาจจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ส่วนศพตรงนี้เดี๋ยวต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่สถาบันนิติเวชขอนแก่นต่อไปด้วยนะคะ
มันแม่น้ำโขงซะด้วยนะมันไม่รู้ว่าลอยมาจากตรงไหนยังไง